อีกเหตุการณ์หนึ่งครับอันนี้เป็นเรื่องของการถอยรถ

ผมเชื่อว่าอันนี้ทุกคนเจอเจอ

บางทีรถคันหน้าเขาอยากจะถอยเข้าข้างทาง
แต่ว่า เขาเลยไปแล้วแล้วเราก็ใกล้เขาไปแล้ว
เราก็ไปคาอยู่ข้างหลัง แล้วรถข้างหลังเราก็มาแล้ว

เดี๋ยวไปดูว่าคลิปนี้เกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชมครับ
มันมีรถข้างหลังด้วยมันมีรถข้างหลังครับ โห มันมีรถข้างหลังไม่ใช่อยู่คนเดียว

ใช่คือเนี่ย

แล้วคันข้างหน้าเขาจอดคาอยู่แล้วก็

แต่ว่าคันที่เขามีกล้องหน้ารถอะ

แล้วมีรถต่อท้ายเขาแล้วเขาถอยให้ไม่ได้ด้วยไง
คันนี้ก็จะถอยจะถอยให้ได้นะครับ
คันนี้เขาก็บีบแร่เตือนว่ามันถอยไม่ได้

คันอื่นเขาก็ขยื่นขยื่นไปละ
ทางฝั่งซ้ายนะครับ

คันอื่นเขาเยี่ยมไปแล้วก็จะถอยอยู่ได้
แล้วผู้ชายคันที่ขับรถยนต์เนี่ยนะ
รถกระจกลงชะโงกหน้าออกมาต่อว่าก่อนนะครับ
เนี่ยแล้วก็พูดลักษณะเหมือนไม่มีน้ำใจ
แล้วก็วงแดงเนี่ยคือเหมือนกับถืออาวุธอะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย

เดินมาต่อว่าเจ้าของคลิปนะครับ
แต่ว่าทีนี้ทางภรรยากับลูกเขานั่งมาในรถด้วย
ก็เลยบอกให้ทางเจ้าของคลิปเขาใจเย็น
เพราะว่าลูกอยู่ด้วยเขาก็เลยตัดสินใจขับรถออกไปก็ได้

แต่ตอนแรกที่เขาไม่ถอยเนี่ยเขาบอกว่ามันรถมันจ่ออยู่ข้างหลังเขาไง

เหตุการณ์นี้นะครับทะบงทะเบียนเห็นชัดเจนนะครับ
รถยนต์คันหน้านะครับวแหวนกไก่หกสี่เจ็ดแปดกรุงเทพ
มหานครสถานที่เกิดเหตุอยู่ถนนใจกลางเมืองระยอง
ก่อนถึงห้างโลตัสระยองนะครับ
ตำรวจที่ระยองบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบแล้วก็จะเรียกคนขับรถยนต์คนนี้มาดำเนินคดีนะครับ
เพราะถือว่าพฤติกรรมนี้เป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางแล้วก็ผู้คนทั่วไปนะ
แล้วก็มีเรื่องของการข่มขู่ด้วย

คุณก็อาจจะต้องแอบข้างทางไว้ก่อนใช่ไหม
แล้วก็ให้สัญญาณเขาว่าเออยังไงถ้าจะไปให้เขาแซงอะไรไปก็ว่า
คุณต้องเปิดสัญญาณไฟบอกเอาไว้ไง